วันนี้เรามีข่าวดีมาสำหรับผู้ที่รอฝนค่ะ
เพราะว่าสัปดาห์ต่อไปจากนี้นะคะ
ฝนจะตกมากกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
มากถึงร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยทีเดียว

คือลมกระโชกแรงและฟ้าผ่า
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันค่ะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนภาคอีสานนะคะมีฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกันค่ะ
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศา
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ราว สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ

ต้องระวังคลื่นสูงนะคะสูง หนึ่งถึงสาม เมตรเลยทีเดียว

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิพุ่งสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ

อุณหภูมิพุ่งสูงถึง สามสิบสี่ องศาค่ะ
ใกล้เคียงกับอุณหภูมิในบ้านเราเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากนี้คิดว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงกว่านี้อีกค่ะ
โดยปรากฏภาพนะคะผู้คนออกมาอาบแดดนะคะ

ส่วนบ้านเรานะคะในช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถเดินห้างกันได้แล้ว
แต่อย่านิ่งนอนใจค่ะใส่หน้ากากอนามัยกันด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ